นายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระได้เข้าให้ปากคำ
พนักงานสอบสวนตำรวจภูทรบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
เบื้องต้นปฏิเสธทุกข้อหาพร้อมกับแจ้งความกลับเอาผิด
ผู้สื่อข่าวที่เข้าไปในห้องทำงานนะครับ
แพทย์เปรมศักดิ์เข้าให้ปากคำหลังถูกห้านักข่าวแจ้งข้อกล่าวหา

โดยมีพลตำรวจตรีจิตจรูลศรีวณิชผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น
ร่วมสอบปากคำนานกว่า สอง ชั่วโมง
เบื้องต้นนะครับในแพทย์เปรมศักดิ์ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
พร้อมแจ้งความกลับกับผู้สื่อข่าวทั้งห้าคน
ที่เข้าไปในห้องทำงานในวันเกิดเหตุ
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา
ขณะที่นายเดชคำรณสิงคลีบุตร
ศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านไผ่พร้อมชาวอำเภอบ้านไผ่
และอดีตพนักงานเทศบาลเมืองบ้านไผ่

ร้องขอความเป็นธรรมผ่านนายประเสริฐลือชาธนานนท์
รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นและพันโทพิทักษ์พลชูศรี
หัวหน้ากองกำลังรักษาความสงบจังหวัดขอนแก่น

เพื่อขอให้ถอดถอนในแพทย์เปรมศักดิ์ออกจากตำแหน่ง
นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบ้านไผ่
ตำแหน่งประธานกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน

หลังจับผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์เดลินิว

รวมทั้งยังสั่งปลดพนักงานเทศบาล สาม คนโดยไม่มีเหตุผล
เบื้องต้นรองผู้ราชการจังหวัดขอนแก่นรับปาก
ว่าจะนำเรื่องส่งให้ผู้ราชการจังหวัดขอนแก่นพิจารณา
พร้อมนำไปประกอบเอกสารให้หัวหน้าคณะตรวจสอบข้อเท็จจริง

ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายอย่างเต็มที่
ว่าจะทราบผลภายในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ครับ